หลายท่านอาจจะเกาะติดเหตุการณ์นี้มาค่อนข้างยาวนานนะ
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาจริงตั้งแต่เมื่อวานเลย
ต่อเนื่องยาวนานข้ามวันข้ามคืนเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คือตีสามแล้วหมุนสองรอบ
แต่จริงแล้วภารกิจจบประมาณสักตีหนึ่งนะ
แต่ภาวะตีหนึ่งจบภารกิจไม่ได้แยกย้ายกลับบ้านบ้านใครบ้านมันไม่ได้นะครับ
เพราะว่าต้องมีการเฝ้าระวังกลัวว่าเหตุการณ์นี้มันจะปะทุขึ้นไปอีก
ย้อนดูห่วงเวลาโรงงานระเบิดห่วงเวลาสำคัญสำคัญตีสาม
แต่จริงเนี่ยเวลาที่เป๊ะเลยนะและได้ยินคำว่าบึ้ม
บึ้มแรกเนี่ยตีสามเก้านาที มีคนให้ละเอียดขนาดนี้ฮะ
สามเก้านาทีถังเก็บสารเคมีของบริษัทมิงตี้
เคมิคอลจำกัดที่บางพีสมุทรประการ
มันระเบิดแล้วไฟลุกโชนน้องปรมนูอะ
ให้นึกถึงแบบนั้นเลยคือเราดูแล้วเราจะจำภาพติดนะครับ
นี้หลักร้อยเมตรหนึ่งกิโลเมตรได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นกระจกไม่ว่าจะเป็นฝ้าไม่ว่าจะเป็นเพดานหรือกำแพงอิฐปูนน่ะยังพังเสียหายได้เลยนะฮะนี่คือส่วนหนึ่ง ครับ

ในการดูแลความปลอดภัยในช่วงแรกจากนั้นมาทางจังหวัด
จังหวัดก็ออกมาดูแลฮะและรัศมีของความรุนแรง
แบ่งออกไปสองวงวงแรกคือเวลามันระเบิด
รัศมีความรุนแรงเนี่ยเวลาระเบิด ห้าร้อย เมตร
นับวงแรกคือห้าร้อยเมตร
กิโลเมตร สาม กิโลเมตร นี่คือรัศมีความรุนแรง
มันบึ้มออกมา รุนแรงขนาดไหนรุนแรงมากฮะ
และพื้นที่เนี่ยห้าร้อยเมตรหนึ่งกิโลเมตร

บ้านคนไงชุมชนไงบ้านคนบ้านจัดสรร
เจ็ดสิบห้าแห่งนะ ใช่แถวนั้นบ้านจัดสรรทั้งนั้นเลย
คำว่าเจ็ดสิบห้าแห่งไม่ใช่เจ็ดสิบห้าหลังนะฮะเจ็ดสิบห้าหมู่บ้าน
โครงการ ในโซนนี้มีส
ถานรับเลี้ยงเด็กอีกสองแห่งสถานที่ราชการสิบสองแห่ง
ปั๊มน้ำมันซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอยู่แล้ว
อีกสิบกว่าแห่งฮะคอนโดอีกเจ็ดแห่งโรงพยาบาลอีกหนึ่งแห่ง
แล้วพอบึ้มปุ๊บเนี่ยควันเต็มไฟเต็มเลย
นี่คือระยะ สาม กิโลเมตรนะ ห้า กิโลเมตรก็จะมีตลาดมีห้างสรรพสินค้า
เฮ้ยนี่ตรงไหนนะบางพีเหรอสนามบินอะ
นั่นสิค่ะ ใช่ สมุทรปราสุวรรณภูมิสนามบินสุวรรณภูมิเป็นยังไงบ้าง
ใกล้เลยอะอยู่ใกล้มากฮะท่า อากาศยานสุวรรณภูมิมีคนถ่ายภาพให้ดู ครับ
กิโลเองฮะจากจุดเกิดเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงมากมายเหลือเกิน
แต่มีรายงานเบื้องต้นนะฮะมีภาพมีภาพบรรยากาศนี่นี่ฮะ นี่คือถ่ายจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
นี่ไงนี่นี่อาคารผู้โดยสาร นู่นน่ะนู่น ใช่ฮะ เครื่องบงเครื่องบินยังเต็มไปหมดเลย
แล้วควันพุ่งเข้าไปบนท้องฟ้าสมมุติถ้ามันเป็นแนวตั้งนะแทบจะไปทะลุอวกาศเลย
ส่งผลวิสัยทัศน์ไหมคะเนี่ยการบิน ตอนแรกก็กลัวว่าเอ๊ะจะบินได้หรือเปล่านะฮะ
แต่ว่าทางสุวรรณภูมิท่ากาศยานเขาก็ยืนยันแล้วนะครับว่าสามารถบินขึ้นลงได้ตามปกติ
ไม่กระทบ ไม่กระทบคือสมมุติถ้าควันอยู่ตรงนี้ก็ไปบินลงทางอื่น
แต่ยังเห็นกลุ่มควันและยังเห็นนี่คือข้างหน้าคือท่ากาศยานสุวรรณภูมิโซนนั้นอะ

ยังสามารถที่จะดูได้ว่านี่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นและกลัวเหมือนกันว่าจะกระทบ
แต่สุดท้ายแล้วยังสามารถขึ้นบินลงได้ตามปกตินะฮะ
นี่คือเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือนอกจากรุนแรงบึ้มความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว
ควันกลุ่มไฟเนี่ยก็ยังสร้างความเสียหายในเรื่องของมลภาวะมลพิษ
ตามมาด้วยและขณะเดียวกันวินาทีที่เมื่อคืนวันนี้รายงานไปก็คือช่วงเที่ยงฮะ
ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่อาสาดับเพลิงส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บก็คือน้องพอส
น้องพอสแล้วก็มีเพื่อนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสอีกสามคนน้องพอสเสียชีวิตครับ
เจ้าหน้าที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พยายามจะหยุดปฏิบัติการข้างล่างก่อน
ฉีดน้ำเข้าไปเอาไม่อยู่ฮะต้องใช้คล้ายกับดับไฟป่า
ดับไฟป่าคือขนอุปกรณ์เคมีเข้าไปแล้วไปหย่อนตุ๊บพอหย่อนตุ๊บมันจะระเบิด
พอมันระเบิดแล้วไอ้กลุ่มเคมีเนี่ยมันจะไปดับไฟแต่ว่าคราวนี้ไม่ง่ายเหมือนไฟป่า
ไม่ง่ายเพราะกลุ่มควันมันรุนแรงมาก ดังนั้นเนี่ยคือเวลาหย่อนบินฮอเข้าไปเนี่ยหย่อนตุ๊บเนี่ยปกติทำได้ ค่ะ
แต่ว่างานนี้หย่อนแต๊บอ้าวทำไมแต๊บอะมันไม่ลงมันไม่ลงเป้า แล้วก็หย่อนแต๊บหย่อนแต๊บหย่อนแต๊บไม่มีหย่อนตุ๊บเลยฮะ ไม่ลงจุดใช่ไหม
ภารกิจครั้งนี้เนี่ยจึงไม่สามารถที่จะปฏิบัติได้สำเร็จนะฮะแม้จะมีการใช้ฮอเนี่ยเฮลิคอปเตอร์บินวนปฏิบัติการครั้งนี้อยู่หลายต่อหลายรอบเหมือนกัน
ส่วนรัศมีของมลพิษตะกี้เมื่อสักครู่นี้บอกไว้ไหมว่า สิบ กิโลเมตร สิบ กิโลเมตร บ้านคุณอยู่ไหน อ่า บ้านนี

ไม่ใช่เหรอยังชี้ให้คุณวราพรดูไม่ใช่กลุ่มควันมันมา

คือปกติเนี่ยมันไม่มีกลุ่มควันลมเขาก็พัดอยู่แล้ว
แต่คราวนี้พอมีกลุ่มควันลมก็เลยพัดกลุ่มควันมาแถวโซนนี้ด้วย
วิภาวดีเจอ รามอินทามี บางกะปิมา บางนาก็โดนด้วย
ยังไม่พอฉะเชิงเซาชนบุรี
ไม่มีพลาดฮะได้รับผลกระทบจากมลภาวะครั้งนี้
เช่นเดียวกันอบพยพอยู่ไม่ได้แล้ว
รัศมีจะเป็นหลักร้อยหรือจะเป็นหลักห้า
หรือจะเป็นหลักสิบกิโลเมตรต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดี
เบื้องต้นคนอาศัยย่านนี้ใช้คำว่าโคตรในใจเถอะ
แน่น คนหนาแน่นเป็นแสนแสนคนน่ะ
และจะอบพยพคนคือบางส่วนท่านก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้

ก็จะมีการดูแลเป็นพิเศษนะครับคนเนี่ยสามแสนสี่หมื่นคน
โซนนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยตั้งแต่ตีสามที่เกิดขึ้น
ตีสามเก้านาทีจนกระทั่งตีสามวนมาอีกรอบนึงเนี่ย
ภารกิจจบประมาณสักตีหนึ่ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ชั่วโมง
จึงสามารถคุมสถานการณ์เบื้องต้นเอาไว้ได้
ใช้คำนี้เท่านั้นเองฮะสถานการณ์เบื้องต้นเท่านั้น
ใช่จนถึงตอนนี้หกนาฬิกาห้าสิบสองนาที
เอาล่ะควบคุมเพลิงได้ไหมควบคุมได้
แต่ยังคงต้องมีการฉีดโฟมหล่อเลี้ยงเข้าไป
เพื่อที่จะไปลดอุณหภูมิที่มันอยู่ด้านล่าง

แล้วข้างล่างมีน้ำมันปนกับน้ำเนี่ย

อย่างคลิปที่ให้ดูเมื่อสักครู่กรณีที่น้องพอร์ตเข้าไป
ตอนแรกคิดว่ามันจะดับแล้วสุดท้ายมันก็ปะทุขึ้นมาอีก